คุณผู้ชมค่ะคลิปที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ที่สุดอีกคลิปหนึ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่
นั่นก็คือกรณีที่หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาใช้อาวุธปืนยิงขึ้นไปบนท้องฟ้า
เพื่อที่จะเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลปีใหม่
ล่าสุดเดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะ
อ้างว่าที่ทำไปเพราะว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
นี่แหละค่ะคลิปนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หญิงสาวคนนี้กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในสื่อสังคมออนไลน
เนื่องจากว่าพฤติกรรมของเธอนั่นก็คือยิงปืนขึ้นฟ้าในคืนวันเฉลิมฉลอง

แล้วก็จะมีเสียงชายคนหนึ่งนับถอยหลังให้
ก่อนที่เธอจะยิงปืนรัวเลยค่ะประมาณห้านัด
พร้อมกับหันมายิ้มเราอาจจะเบอร์ภาพนิดหนึ่งนะคะ
ซึ่งคลิปนี้เธอได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊ค
ที่ใช้ชื่อว่าสุดารัฐสุขแสงจันทร์
เขียนข้อความว่าหนวกหูสักนัดไหมแฮปปี้นิวเยียร์
ต่อมาคนที่ใช้สื่อสังคมออนไลน์ที่ใช้เฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ
เขาก็ไปโพสต์ถามผู้หญิงคนนี้แหละค่ะว่า
ใช่คนที่ยิงหรือเปล่าครับจะถามว่าที่ยิงไปมันไปตกที่ไหน
ปรากฏว่าหญิงสาวคนนี้ตอบว่าตกทุ่งนาค่ะมีอะไรเหรอคะ
ทำอะไรรู้ค่ะถูกกฎหมายค่ะ
จนกระทั่งเพจดังต่างค่ะเขาก็นำคลิปนี้แหละค่ะ
แชร์ต่อจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ไปทั่ว
ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็แสดงออกว่าไม่เห็นด้วย
แล้วก็เรียกร้องให้ตำรวจเอาผิดกับผู้หญิงคนนี้
ล่าสุดตำรวจไม่ปล่อยผ่านนะคะช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ก็ได้นำตัวนางสาวสุดารัฐสุขแสงจันทร์อายุยี่สิบสามปี
นักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ผู้ต้องหายิงปืนขึ้นฟ้าฉลองปีใหม่ที่ปรากฏในคลิปเมื่อสักครู่นะคะ
เข้ารับทราบข้อกล่าวหาที่สถานีตำรวจนครบานสายไหม
โดยมีพลตำรวจโทสานิตมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เป็นผู้รับมอบตัวพร้อมกับสอบปากคำด้วยตนเองเลยค่ะ
นางสาวสุดารัฐบอกว่าขอโทษกับการกระทำของตัวเอง
ทำให้สังคมตื่นตระหนกบอกว่าที่ทำไปเนี่ย
ด้วยความคึกขนองแล้วก็รู้เท่าไม่ถึงการ
เพราะคิดว่าเป็นประเพณีรับปีใหม่ที่เห็นคนแถวบ้านก็คือต่างจังหวัดนะคะ
ทำกันบ่อยครั้งในช่วงเทศกาลแบบนี้
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่าการยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยมีความผิดนะคะ
ฐานยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ซึ่งมีโทษจำคุกสิบวันปรับไม่เกินห้าพันบาท
โดยจากการสอบสวนทรัพย์ว่าเป็นปืนของพี่ชาย
ตอนนี้ก็เลยอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเข้าข่ายความผิดข้อใดหรือไม่
พร้อมกับฝากเตือนประชาชนที่มีพฤติกรรมต่าง
คำนึงถึงความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นเป็นหลักที่สำคัญ

เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะคะ